ไปดูอีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเหิมเกลิมเหมือนกันนะครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาป่วยไปนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แต่มีเหมือนเป็นในทุนในหน้ารับจำนำรถ
พาพวกไปตบสามทีจนสลบคาเตียงคนไข้เลยคุณผู้ชมครับ

นี่ในห้องคนไข้ในเตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งครับ
อยู่ที่ตำบลแม่เฮียอำเภอเมืองเชียงใหม่
ก็เห็นใบหน้าของผู้ก่อเหตุที่ไปทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนนี้อายุหกสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ
นอนรักษาตัวอยู่บนเตียงคนไข้แบบนี้ในโรงพยาบาลและข้างก็มีเตียงคนอื่นอยู่ด้วยนะครับ
หลังรับแจ้งเหตุพนักงานสอบสวนสพเมืองเชียงใหม่รีบเดินทางไปที่โรงพยาบาลไปเจอผู้หญิงคนนี้
คือนางชุลีพรพงศกุลลิขิตอายุหกสิบเอ็ดปีได้รับบาดเจ็บถูกตบเข้าที่บริเวณแก้มขวามีรอยฟกช้ำที่ใบหน้าครับ
เธอก็ให้การแบบนี้ก่อนเกิดเหตุเธอมารักษาอาการป่วยด้วยโรคกรวยไตอักเสบ
คุณหมอก็ให้นอนแล้วก็ใส่สายน้ำเกลือเพื่อรอประเมินอาการตั้งแต่เมื่อวาน
ต่อมาช่วงเที่ยงของเมื่อวานกำลังนั่งกินอาหารกลางวันบนเตียงคนไข้
เป็นช่วงเดียวกันกับที่โรงพยาบาลอนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปเยี่ยมผู้ป่วยได้
มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางสาวสะลิสาอายุ สี่สิบ ปี ซึ่งเป็นนายหน้าให้กับนายทุนรับรับจำนำรถ
พร้อมกับผู้ชายรุ่นคราวเดียวกันเนี่ยเดินทางเข้ามาปะปนกันกับญาติของคนไข้เหมือนเนียนเข้ามา
แล้วก็เข้ามาต่อว่าเธอที่ได้เช่ารถยนต์จากร้านเช่าแห่งหนึ่งที่ตัวเมืองเชียงใหม่
แล้วก็ให้นางสาลิสานำรถนี้ไปจำนำไว้กับในทุนเงินกู้รายหนึ่งที่อำเภอสารพี
ต่อมาเจ้าของร้านรถเช่านะฮะได้แจ้งความกับตำรวจสพแม่ปิงแล้วก็ตามไปยึดรถคืนจาก

แล้วก็ไปยึดรถกลับคืนมา
จึงส่งนายหน้าไปต่อว่า

แล้วก็ตบเข้าที่หน้าเธอสามครั้ง

ถ้าไม่เอาเงินมาชดใช้ให้กับในทุนนะ
เดี๋ยวจะพาสามีมาตามกระทืบซ้ำอีกด้วย
นะครับขณะที่เกิดเหตุก็มีคนไข้คนอื่นนอนอยู่ข้างในห้องเดียวกัน

โดยคนที่ก่อเหตุนั้นไม่กลัวอะไรเลยครับ
ซึ่งหลังเกิดเหตุพยาบาลกับผู้ช่วยพยาบาลก็เข้ามา

แล้วก็แจ้งตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็มีภาพใบหน้าของคนร้าย
แล้วก็พฤติกรรมสามารถจับได้อย่างชัดเจน
แล้วก็จะมีการติดตามดำเนินคดีต่อไปนะครับ